เป็นเหตุของเทศกิจเทศบาล
เมืองกระบี่กับชายพิการที่เป็นเจ้าของช็อปเปอร์
เขาปะทะคารมกันเรื่องของที่จอดรถ

ใช้รถไปได้ไรอะ รถเครื่องใต้หน้าเออ เออว่าเป็นเครื่องใต้หน้าไม่ค่อยทำแม่ เออ โอนจน จนเอาตะกับพุ่มได้พี่ก็ไป

มาเลยกดรับไปเรียกมา ผมอยู่

เกลือให้ ไอ้ ผมไม่ต้องเกลือให้ ผมไม่

คุยกันคุย ผมไม่สนใจหรอกเตือนนะ เออผมไม่สนใจนี่ถ้าผมฆ่าเดียวต่อยตายเลยวันนี้เออ แต่เจอ ว่าเขาว่าเป็นพวกวัวยึดต่ำแม่เออที่ปอได้ อย่าอย่าคิดว่า
นี่แหละค่ะเขาก็ปะทะคารมกันภาษาถิ่นนะภาษาใต้

บอกเขาทำเองนะรถเนี่ยเขาประดิษฐ์เองเพราะเขาเป็นคนพิการไง
ก็คือเขาทะเลาะกันเรื่องที่จอดรถเนี่ยคุณผู้ชม
เพราะว่าอย่างที่เห็นรถเป็นรถจักรยานยนต์ดัดแปลงขนาดใหญ่

เขาโตเถียงกันเพราะว่าทางเทศกิจบอกว่า
อยากที่จะให้เคลื่อนย้ายรถคันนี้ออกไป
จอดตรงนี้ไม่ได้นี่ไม่ใช่รถที่เปิดเปิดคลิปมานะคะ

ไม่ใช่แล้วมันคืออะไรก็ต้องเขาต้องจอดตรงนี้

ก็คุยกันไม่รู้เรื่องค่ะเจรจากันไม่ได้
ก็สุดท้ายแล้วชายพิการเขาก็บอกว่า
ทำแบบนี้เนี่ยกลั่นแกล้งคนพิการหรือเปล่า
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปสอบถามนายโอภาษจุธามาศก่อน
หัวหน้าเทศกิจเทศบาลเมืองกระบี่
เขาบอกว่าได้รับร้องเรียนมาจากชาวบ้านนะคะว่า
มีรถช็อปเปอร์จอดกีดขวางการจราจร

ก็เลยเคยให้ทางเทศกิจไปแจ้งเตือนหลายทีแล้ว
คราวนี้ไปด้วยตัวเองเลย
รถนี้มันมันมันเป็นส่วนประกอบหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย
สักพักหนึ่งคือชายพิการคนนี้แหละ
ก็เข้ามาตามตามคลิปที่เผยแพร่ออกไปว่า
ว่ากล่าวมาด่าว่าอะไรต่างนานา

ไม่ไม่ไม่มีการกันแกล้งคนพิการอะไรหรอก

คนพิการก็อยู่ให้มันสมถะหน่อยว่าเออ
เราพิการนะ อย่า
มันยิ่งกว่าคนไม่พิการซะอีก

สำหรับชายพิการในคลิปนายสาตราสุดใจ
เขาเป็นเจ้าของร้านซ่อมรองเท้าค่ะ

ทำแบบนี้เหมือนกลั่นแกล้งเขา

ใช่ไหมก็ว่าแม่จอดก็พุ่งกันเดียวแม่จอด
รู้ว่ามันปลื้อจอดไม่ได้ก็ว่าเดียวก็แจ้ง
เขาแจ้งตำรวจเขาแจ้งไอ้ผู้นู้มา

ผมต้องจ่ายรถนะเพราะผมเดินไม่ได้

ตำรวจก็ไม่เคียนตำรวจว่าวันนี้เตะจอดรถ

อืมบอกขี่มาเช้า

แล้วทำไมตำรวจเอาแต่บอกว่าจอดไม่ได้จอดไม่ได้

เขาก็เลยบอกนะคะฝากมาเรียกร้องทางนายกเทศมนตรีหน่อยบอกว่า

ก็ในเมื่อเขาต้องใช้รถเขาจำเป็นช่วยเหลือกันหน่อย
เดี๋ยวต้องเจรจากันต่อไปนะคะสำหรับประเด็นนี้ค่ะ